คุณผู้ชมครับคนไทยทุกท่านจะได้ใช้ธนบัตรรูปแบบใหม่แล้วนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย
ได้แถลงการออกใช้ธนบัตรรูปแบบใหม่
ซึ่งได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิลาลงกร

โดยจะเริ่มทยอยใช้ตั้งแต่วันที่ หก เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับ
โดยนายวิรัติไทยสันติประพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
ได้แถลงกรณีการออกใช้ธนบัตรแบบสิบเจ็ดนะครับ
หรือว่าธนบัตรแบบใหม่ทุกชนิดราคา
บอกว่าได้รับพระราชทานพระราชานุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่ทุกชนิดราคา
เพื่อใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป
โดยพระราชานุญาตให้นำธนบัตรแบบใหม่ออกใช้ในปีนี้
มีแนวคิดคือการเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์
แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ
โดยธนบัตรแบบ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท
จะออกใช้ในวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะครับ
ขณะที่ธนบัตรชนิด ห้าร้อย บาทและ หนึ่งพัน บาท
จะออกใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
โดยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยนะครับ
ธนบัตรแบบสิบเจ็ดนี้โดยรวมมีขนาดและสี

ได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศของกองทัพอากาศ
มาออกแบบเป็นภาพประธานในธนบัตรทุกชนิดราคา
ส่วนด้านหลังของธนบัตรออกแบบ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
โดยได้เชิญพระบรมศาธิสลักษณ์พระมหากษัตริย์สองพระองค์

เป็นภาพประธานของธนบัตรแต่ละชนิดราคา
โดยมีภาพประกอบเป็นภาพหนึ่ง
ในพระราชกรณียกิจสำคัญของแต่ละพระองค์
ที่มีความโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์
และจารึกอยู่ในความทรงจำของประสบกรณิกรไทยนะครับ
อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับธนบัตรชนิด หนึ่งพัน บาท
ก็จะแสดงพระบรมศาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
คู่กับภาษาธิสลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีภาพประกอบพระราชกรณียกิจในรัชกาลที่เก้า
ส่งรับดอกบัวจากราศดรส่วนภาพประกอบที่แสดงถึง
พระราชกรณียกิจในรัชกาลที่สิบเป็นภาพขณะทอดพระเนธแผนที่
เสด็จเยี่ยมราชดรบริเวณโครงการพัฒนารุ่มน้ำบางนารา
จังหวัดนราธิวาสเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำ
และบรรเทาภาวะน้ำท่วมในพื้นที่เพาะปลูกนะครับ
อย่างที่เรียนทุกท่านไปแต่ละฉบับนั้น
ก็จะมีภาพด้านหลังที่แตกต่างกันไปนะครับ
โดยในวันที่ หก เมษายนนี้
ใกล้จะถึงแล้วนะฮะประชาชน
เบิกถอนธนบัตรแบบที่สิบเจ็ดแบบใหม่
ต้องย้ำว่าจะมีแบบที่สิบเจ็ดแบบใหม่
คือธนบัตรฉบับละ๒๐บาท

ออกให้ประชาชนได้ใช้แล้ววันที่ หก เมษายนนี้

ตามช่องทางปกติผ่านธนาคารไทยพาณิชย์

และสถาบันการเงินเฉพาะกิจได้อย่างต่อเนื่องนะครับ

คือแบบเดิมที่เราเคยใช้อยู่นะครับ
และทุกแบบที่ออกมาให้ใช้ก่อนหน้านี้
ท่านยังสามารถใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียน
ได้เช่นเดิมไม่มีการยกเลิกธนบัตร
ชนิดราคาใดและแบบใดทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ส่วนธนบัตรที่เป็นแบงค์ใหญ่อย่างแบงค์ห้าร้อยแล้วก็แบงค์หนึ่งพันบาทนะครับ
ก็จะออกใช้ในวันเฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ ค่ะ